ตอนนี้หลายคนวางแผนนะครับสำหรับเทศกาลที่กำลังจะมาถึง

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าสภาพอากาศจะเอื้ออำนวย
ต่อการเดินทางท่องเที่ยวทำกิจกรรมต่างหรือเปล่า
โดยเฉพาะกิจกรรมกลางแจ้งที่หลายคนรอลุ้น
ว่าจะได้เจออากาศหนาวลมเย็นเหมือนสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเจอนั้น
ส่วนใหญ่จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสาน
คงต้องหลังจากวันที่เกิดสุริยุปราคาไปแล้วนะครับ

จะมีการก่อตัวของพายุหนึ่งลูกก่อตัวขึ้น

นั่นก็หมายความว่าสภาพอากาศในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้น
ค่อยเย็นลงส่วนบริเวณทางตอนล่าง
อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะครับ
นี่คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ

นี่คือช่วงวันเกิดสุริยุปราคานะครับ

สังเกตว่าไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศมากนัก
ในขณะที่สีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าที่อยู่ด้านบนนั้นเป็นอากาศเย็นนะครับ
คาดการณ์ว่าหลังจากนี้จะค่อยทยอยลงมา
เช่นเดียวกับการเคลื่อนที่ของกระแสลมในระดับความสูง ห้า กิโลเมตรนะครับ
เลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ซึ่งคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด จะมีการพัดลงมาปกคลุม
ในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบน

นี่คือกระแสลมตอนนี้จะสังเกตว่าในพื้นที่เมืองไทยของเรากระแสลมนั้นค่อนข้างที่จะนิ่งเลยทีเดียว
ส่วนนี่ครับเป็นกระแสลมที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ

ซึ่งพายุลูกนี้ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองนะครับ
เพราะว่าจะสามารถดึงเอาลมหนาวเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทย

ใครที่ต้องใช้ชีวิตตามชายหาดตรงนี้จะต้องออกเดินเรือในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
คงต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยคลื่นอาจจะแรงได้นะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของความเย็นที่จะเข้ามาเมืองไทย
จะสังเกตว่าสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับตอนนี้ค่อนข้างที่จะหายไปจากเมืองไทย
แต่ว่าถ้าหากเราคำนวณต่อไปก็จะพบว่า หลังจากนี้จะค่อยทยอยลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
คงต้องรอรุ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้กัน
และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ